กับผู้เช่าและผู้ให้เช่า

ผู้ให้เช่าก็เลยต้องเข้าไปที่ห้อง

ไม่ได้ขออนุญาตเราเลยนะคะ

ของเราเดิมมันเป็นสีขาวค่ะ

แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวใหม่นะคะ

วยไม่สวยเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นนะ และ ความสวยของแต่ละ คนมันไม่เหมือนกันนะเป็นลาย ไทยเลยนะคะ ของเราเดิมมันเป็น
เรื่องนั้นไม่ได้ว่าอะไรแต่สิ่งที่ต้องมาพูดคุยกันคือความเหมาะสม
โดยที่ไม่ได้ขอไม่ได้ขออนุญาต ผู้ให้เช่า ผู้ให้เช่าเขาก็มาดูห้องมาตรวจห้องเพราะว่าผู้เช่าคนเดิมออกไปแล้วไง อนุญาต อืม
ตอนแรกตกใจเฮ้ยเธอเธอเข้าผิดห้องหรือเปล่า
นี่ทะลุมิติหรือเปล่ามาอยู่ที่ไหนเนี่ย
สรุปแล้วนะครับก็คือ
เรื่องนี้นะฮะทางตัวผู้เช่าขออภัย

เพราะว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้ปล่อยให้เช่าต่อไป
คนอื่นที่จะมาเช่าห้องนี้ต่อเขาอาจจะไม่ถูกใจแบบนี้ไง
จากที่ว่าจะได้ผู้เช่าคนใหม่มันจะไม่ได้
มันจะปล่อยเช่ายากกว่าเดิมส่วนนี้ผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้คือใคร เขาคือเจ้าของห้องตัวจริง ดูหน้าเขา ใครคะ
เมื่อได้เห็นสภาพห้อง คงไม่ต้องอธิบายต่อแล้วนะ

อย่างที่ผมบอกฮะไอ้ความสวยมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็นมันอยู่ที่ความถูกต้องไม่ใช่ประเด็น
ความเหมาะสมว่าคุณเป็นผู้เช่าเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะเพราะผู้ให้เช่าเขาไม่ได้ยินยอม ใช่ไปดัดแปลงอุปกรณ์ภายใน
หลังจากนี้ก็จะทำให้เจ้าของห้องเช่าเนี่ยเสียตังค์ไปแกะนะ ต้องจ้างคนมาแกะนะ โอ้ อืม ใช่ไง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ